เราพาไปดูอีกจุดหนึ่งแล้วกันที่แยกตากศิลป์ครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินจามรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามาจากบรรยากาศณจุดนั้นว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง

สวัสดีครับคุณทัศนัยคุณสืบสกุลครับ
บรรยากาศที่แยกตรงแยกตากศิลป์จุดที่ผมยืนโฟนอินอยู่นี้นะครับ
คือตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีการสลายการชุมนุมไปแล้ว
เมื่อประมาณสิบนาทีที่ผ่านมาโดยแกนนำ
ขออภัยครับไม่มีแกนนำนะครับการชุมนุมในวันนี้
แต่มีกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาเป็นแก่นำด้วยตัวเอง
ก็มีการพูดผ่านทรโขงซึ่งประชาชนที่อยู่บริเวณตรงแยกตากศิลป์เนี่ย

เพราะว่าเขาใช้ทั้งสองฝั่งสองฝั่งถนน
ทั้งถนนฝั่งธนบุรีแล้วก็ถนนฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางที่
วงเวียนใหญ่เต็มถนนเลยนะครับ
และมีการสลายการชุมนุมไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่มีการชุมนุมอยู่เนี่ยอยู่ณบริเวณตรงนี้ครับมีรถของตำรวจตะเวนชายแดนเนี่ย
พยายามที่จะเข้ามาปิดถนนทั้งสี่ฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปสาธรณ์
ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปดาวคนองฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปที่วงเวียนใหญ่และฝั่งมุ่งหน้าที่จะไปราชพฤกษ์นะฮะ
แต่ตลอดเวลาตลอดตลอดเวลาที่ตำรวจต่อชะดอมาเนี่ย
กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการชูสามนิ้วแล้วก็โหไล่ตำรวจจนมีการประกาศให้หยุดการชุมนุมไป
เมื่อเวลาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากลุ่มผู้ชุมนุมแต่ละคนก็
ยังต้องต้องบอกว่ายังคงมีอารมณ์ร่วมในการชุมนุมอยู่นะครับเพราะว่า
บางส่วนเนี่ยก็เพิ่งมาถึงพอเพิ่งมาถึงเนี่ยก็ยุติการชุมนุมไปเลย
แต่ละคนเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้จะไปชุมนุมที่ไหนเพราะว่ารถไฟฟ้าก็ปิด
รถไฟฟ้าใต้ดินก็ปิดถนนบางเส้นทางก็ปิด
ทำให้ไม่สามารถเข้าไปในเมืองได้บางส่วนเนี่ยยังคงอยู่บริเวณจุดนี้
จับกลุ่มกันพูดคุยกันถ่ายลงถ่ายรูปต่างครับคุณทัศนัย
คุณสุดสกุลครับ อืมนะครับแต่ว่าเช็คแน่นอนแล้วใช่ไหมครับ
ว่าจะยุติไปหรือว่าเขาจะเคลื่อนย้ายหรือว่ามีการนัดหมายที่อื่นไหมครับ
กลุ่มที่กลุ่มคนที่มาชุมนุมอยู่บริเวณจุดนี้
ไม่มีแก่นนำทำให้ไม่มีการนัดหมายไปจุดอื่น
และพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการชุมนุมต่อขอให้เฝ้ารอการติดตามผ่านทางเฟซบุ๊ก
ผ่านทางทวิตเตอร์ก็ตามโดยเวลาที่คร่าวที่เขาจะประกาศบอก
ครับขอบคุณนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับ

ก็จุดนั้นล่าสุดก็คือยุติการชุมนุมนะครับ